สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่ณัฐชาค่ะคุณผู้ชมคะเราเข้าใกล้ฤดูร้อนเข้าไปเต็มทนแล้วค่ะเพราะฉะนั้นแว่นกันแดดร่มครีมกันแดดเตรียมให้พร้อมค่ะเพราะว่าหลังจากนี้อุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้นค่ะเมื่อฤดูร้อนใกล้เข้ามานะคะลมเนี่ยก็จะเริ่มเปลี่ยนทิศเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงกลางสัปดาห์อาจมีฝนเข้ามากวนใจกันได้บ้างค่ะจากการตรวจสอบ
มีฝนฟ้าคะนองเกิดได้บ้างในบางแห่งนะคะ ช่วงกลางหลังสัปดาห์นี้เป็นต้นไปค่ะ The variable weather, such as strong winds and heavy rain, is a sign that we will officially enter the summer season very soon. So in the meantime, please taking care of your health.